อีกหนึ่งคดีนะครับเกิดขึ้นในช่วงประมาณสักตีหนึ่งครึ่ง
เมื่อ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมากรณีที่แท็กซี่ถูกยิงเสียชีวิต
บริเวณพื้นที่คือถนนทางเข้าบ้านบ่อกระซ้าขาว
ตำบลบ้านบ่อสมุทรสาครนะครับคุณผู้ชม
คนร้ายเนี่ยหลังจากก่อเหตุก็หลบหนีไปอยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้าง
แถวสแหมดำกรุงเทพมหานครตำรวจบุกไปจับกลุ่มตัวได้
วันนี้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ให้ปากคำข้อมูลเพิ่มเติมใดๆครับ
พลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตารักษาราชการแทน
ที่ปรึกษาสบสิบพร้อมกับพลตำรวจตรีสุทธิพงศ์วงปิ่นนะครับ
รักษาการราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
นำตัวนายมินเยอ่องอายุ ยี่สิบสอง ปี สัญชาติพม่า
แรงงานก่อสร้างชาวพม่าผู้ต้องหาฆ่านายสิทธิศักดิ์
ปรักมาศอายุ ห้าสิบสาม ปี ซึ่งเป็นคนขับรถแท็กซี่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักสามวันก่อน
โดยนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ภายในแคมป์คนงานก่อสร้างพื้นที่สแมดำกรุงเทพมหานคร
เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพว่าก่อเหตุฆ่าคนขับรถแท็กซี่จริง
แต่ปฏิเสธว่าปืนที่ใช้ยิงไม่ใช่ปืนของตัวเอง
หลังจากยิงผู้เสียชีวิตแล้วในวันที่เกิดเหตุนะครับ
ก็นำปืนไปโยนทิ้งลงบ่อเลี้ยงปลาใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
ก่อนหน้านี้ครับพลตำรวจตรีกฤษณะสิริปิยวัฒน์
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร และพนักงานสอบสวนก็เค้นสอบผู้ต้องหานะครับหลังจากจับกุมตัวได้ โดยใช้เทคนิคการสืบสวนในการติดตามตัวคนร้าย
ที่ก่อเหตุมาอย่างต่อเนื่อง กระทั่งประมาณสักตีสามที่ผ่านมา ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดร่วมกับตำรวจภูธรสมุทรสาคร
ตำรวจภูทรเมืองสมุทรสาครรวมทั้งตำรวจภูทรบางโทรัฐ
และชุดสืบสวนตำรวจกองปราบปรามนะครับ
บุกจับกลุ่มผู้ต้องหาได้บริเวณแคมป์คนงานก่อสร้างแห่งหนึ่ง
ในซอยบางกระดีพื้นที่สแมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร
ก่อนจะนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ